สวัสดีครับกีฬาในช่วงนี้นะครับมาตามความพร้อมของทีมชาติไทยในการเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่อง
ก่อนเดินทางไปแข่งขันอุ่นเครื่องสองนัดนะครับก็เจอกับไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงนะครับ
ซึ่งมาโนโพลกิ้งก็มีโอกาสได้ลองใช้งานนะครับ
ก็เป็นการเก็บตัวฝึกซ้อม ซึ่งนักเตะทั้ง ยี่สิบ คนนะครับ
มารายงานตัวก็ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมนะครับ
จะปิดระดูการมาก็ยังขาดนักเตะอีกสามคนที่เรียกมา
แต่ติดภารกิจกับต้นสังกัดนะครับนั่นคือเอเลสดอลล้อสุปโชคสารชาติ
แล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินนะครับสุปโชคจะตามมาสมทบกับทีม สิบสอง มิถุนายน
ส่วนชนะทิพย์เนี่ยจะมา สิบสาม มิถุนายนนะครับ
ธีรศักดิ์เปิดพิมายศูนย์หน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย
ก็บอกว่าการอุ่นเครื่องสองนัดจะพยายามทำให้เต็มที่
ถ้าเกิดโค้ชใช้งานก็หวังว่าจะยิงประตูให้ได้
ถ้าเกิดเล่นกับธีรสินแดงดาก็จะดีมากๆเลยนะครับ
ผมติดทีมชาติมาเรื่อยก็จะทำให้เต็มที่
แล้วก็จะทำให้ดีสุดแล้วก็จะซึมซับ
บรรยากาศหรือว่าการเล่นของพี่ๆไปนำใช้ต่อๆไปครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะยิงให้ได้แล้วก็ทำประโยชน์ให้ทีม
แล้วก็ให้พี่ๆให้ได้ครับ หวังว่าจะเล่นกับพี่มุ้ยให้ได้ครับ ส่วนโปรแกรมในการถ่ายทอดสดนะครับ
กันหน่อย สิบหก มิถุนายน หกโมงเย็นนะครับ เจอไต้หวันที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสง สิบเก้า มิถุนายน หนึ่งทุ่ม เจอฮ่องกงที่ฮ่องกงสเตเดียม สองนัดทีมไทยไปเยือนหมดเลยนะครับ แต่ติดตามการถ่ายทอด
สัปดาห์ที่สองที่บราซิลนะครับ
อยู่ในช่วงของการปรับเวลาเมื่อวานก่อนการเดินทางไปซ้อมนะครับ
ก็ตอนเที่ยงเนี่ยก็ไปทานข้าวกันนะครับ
ที่ สถานทูตไทยนะครับประจำที่นั่นนะครับ
ซึ่งแน่นอนล่ะครับก็มีการจัดเค้กวันคล้ายวันเกิด
รวมให้กับนักกีฬาไทยที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะครับ
นั่นคืออัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ
แล้วก็มีสุพัตราไพโรธรวมถึงสศิภาพรจันทวิสูตรนะครับ
ช่วงเย็นซ้อมครั้งแรกนะครับหลังจากเดินทางไปถึงบราซิล
ใช้เวลาสองชั่วโมง ก็ถ้าเกิดตามเวลาไทยเนี่ยคือตีสาม
แต่ที่บราซิลเนี่ยจะซ้อมห้าโมงเย็นนะครับ
ช่วงแรกก็วอร์มแล้วก็เล่นเกมเบา
พร้อมกับควบคุมการดูอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ

อย่างวันแรกเมื่อวานเราไปเล่นเวทก็ก็ถือว่าปรับตัวอยู่

แต่วันนี้ก็ปรับตัวได้ดีขึ้นเพราะว่าตอนเช้าเราออกมารับแสงแดดวิตามิน
แล้วก็ระหว่างวันเราก็มีกิจกรรมให้ทำทำให้เราแบบไม่ค่อยง่วง
แต่ถามว่าง่วงไหมเวลาอยู่ในห้องก็ง่วง
แต่เราก็พยายามฝืนตัวเองค่ะเพราะว่าเราต้องปรับตัวให้ได้
ค่ะก็ก็เหมือนกันค่ะก็พยายามตอนนี้ก็กำลังพยายามปรับตัวอยู่

การออกมาซ้อมกันออกมาแบบเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบว่ามีกิจกรรม
โปรแกรมสัปดาห์สอง สิบห้า มิถุนายนนะครับเจอเยอรมนีเวลา
เวลา เจ็ดโมงเช้าแล้วก็ สิบเก้า มิถุนายนพบโครเอเชียเวลาเที่ยงคืนครับ